คุณผู้ชมอีกหนึ่งคดีไม่รู้ว่าจะเรียกคนกระทำแบบนี้
หรือว่าโจรลักษณะแบบนี้ว่าโจรใจบาปมันจะพอหรือเปล่า
คือคุณป้าคนหนึ่งเขาไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ที่วัดอยู่ที่ภูเก็ต
คุณป้าก็ไปหาที่เงียบแถวเจดีนั่งปฏิบัติธรรมสวดมนต์กรรมฐานไป
ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะไปขโมยของจะไปกระชากระเป๋าคุณป้า
คุณป้าสู้มันเอากันไกลแทง
ไก่จ้วงแทงจ้วงแทงไม่พอนะฮะ คุณป้าสู้มันเอาศีรษะคุณป้าโขกกับพื้นโอ้โห

คือคนมาปฏิบัติธรรมคุณผู้ชม
นั่งสวดมนต์กรรมฐานอยู่ใครจะคิดว่าจะมีโจรมาทำแบบนี้ นั่นน่ะ

แล้วในพื้นที่อภัยธานด้วยนะ

ให้ดูเหตุการณ์นี้ก่อนกล้องวงจรปิดอาจจะเห็นไม่ชัด
แต่ก็เห็นได้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโดนกระทำอย่างรุนแรง

ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ทึกภาพที่มีผู้ชายรูปร่างผอม
กำลังยื้อแย่งฉุดกระชากลากถูกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคุณป้าแล้วล่ะอายุห้าสิบกว่าปี
จริงแล้วคุณป้าเขากำลังนั่งสมาธิอยู่
แล้วก็เหตุการณ์มันเลยมาตรงบันไดทางขึ้นเจดีตรงนี้
นะฮะภาพเนี่ยเห็นว่าคุณป้าพยายามสู้ยื้อยุดเอากระเป๋าคืนแต่คน
ร้ายเขาถือกันไกลมาแทงเข้าไปคุณป้าล้มนะฮะมันขึ้นคร่อมเอาหัวคุณป้า
โขกพื้นปูนแล้วก็กระชากระเป๋าไปได้สำเร็จแล้วมันก็เดินไปนี่ฮะ
หกหกเลยหกเลยนะครับหลังเกิดเหตุคุณป้าทั้งเจ็บนะฮะแล้วก็วิ่ง
คานออกมาแล้วนะฮะสุดท้ายทุกคนก็ช่วยนำตัวคุณป้าส่งโรงพยาบาลครับ
นะบาดเจ็บจากการถูกแทงที่อกที่แขนนิ้วมือเนี่ยบิดเลยนะแตกเพราะคน
มันจับแล้วมันก็บิดนะครับนะคุณหมอต้องผ่าตัดดามเหล็กแล้วคุณป้า
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ฮะยังลุกขึ้นมาได้นะครับนะฮะ
ทีนี้เนี่ยจากการสอบส่วนผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมในวันดังกล่าวทราบว่า
คุณป้าคนนี้ก็ไปนั่งปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นประจำนะฮะ
ก็มักจะเลือกปีกวิเว่ไปนั่งทำสมาธิตรงมุมบนยอดเจดีเงียบ
บแดดแบบนี้นะฮะแล้วก็คนร้ายมันคงสังเกตมาสักพักหนึ่ง
สบโอกาสก็เลยก่อเหตุไปจริงจริงเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นผู้ชายคนนี้มาสองสามวัน
วนเวียนเข้าไปในวัดก็ไม่ได้เอกใจนึกว่าไปทำบุญปกตินะฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนไปก่อเหตุในพื้นที่วัดแบบนี้เพราะเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยเกิดขึ้นที่นี่มาก่อนคนร้ายได้ทรัพย์สินไปก็คือโทรศัพท์มือถือ
หนึ่งเครื่องแล้วก็กระเป๋าในกระเป๋าก็มีเข้าของเครื่องใช้มีเงิน
ประมาณสักสามพันบาทนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หก
พฤษภาคมล่าสุดครับเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตจับคนร้าย
ได้แล้วครับอ่านี่คนนี้ฮะชื่อว่านายคันชนะมณีใหม่อายุสี่สิบแปด
ปีพร้อมกับรถจักรยานยนต์นะที่ก่อเหตุซึ่งจับกลุ่มได้ที่
ริมชายหาดราวัยนะครับทีนี้สอบปากคำผู้ต้องหาอ้างว่าที่ก่อเหตุ
ทะเลาะกับพ่อมานะก็เลยขี่รถจากกะบี่มามาที่ภูเก็ต
ไม่มีที่พักค่ำไหนนอนนั่นนอนสารานอนริมหาดบ้างนะฮะ
ประทังชีวิตด้วยการขโมยของลักทรัพย์เขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็น
ไม่มีเงินก็เลยก่อเหตุลักษัพเรื่อยมาเรื่อยมาทำมาแล้ว
สิบกว่าครั้งนะสุดท้ายถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้และดำเนินคดีตาม